ต้องบอกเลยว่าผู้นำเยอรมนี
เธอเป็นอันดับหนึ่ง หก ปีติดต่อกันแล้วค่ะ
อิทธิพลที่สุดของโลกประจำปีนี้นะคะ
ซึ่งมีทั้งบรรดาผู้นำโลกและนักธุรกิจหญิงตลอดจนผู้บริหารชั้นนำ
ผู้นำของเยอรมนีนะคะเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงเธอ
อันดับหนึ่งติดต่อกัน หก ปีแล้วนะคะ
อันดับสองก็ครองตำแหน่งนี้สองสมัยติดต่อกันแล้ว

ผู้สมัครเป็นตัวแทนพรรคเดโมแครตชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐ
ซึ่งปลายปีนี้ก็จะรู้แล้วว่าเธอจะได้เป็นผู้นำหญิงคนแรกของสหรัฐอเมริกาหรือไม่
ซึ่งเป็นผู้หญิงที่กำนโยบายทางด้านการเงินของมหาอำนาจสหรัฐนั่นเอง
หนึ่งในมูลนิธิที่บริจาคเงินเพื่อการกุศลมากที่สุดของโลก

ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กร
ให้ผ่านพ้นวิกฤตการเงินมาแล้วหลายครั้งในช่วงปีที่ผ่านมา
ส่วนอีก ห้า คนที่ติดอันดับท็อป สิบ ไล่เรียงไปเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ
เม็ดวิทแมนหัวหน้าฝ่ายเทคโนโลยีของฮิวเลตแพ็คการ์ด
อนาโบติน ประธานบังโกแซนเทนเดอร์
ธนาคารที่ใหญ่ที่สุดของสเปน
ส่วนสตรีดังคนอื่นก็ติดอันดับค่ะ
นี่ค่ะมิเชลโอบามาอันดับ สิบสาม ไม่ติดไม่ได้นะคะ
ชายอิงเหวินประธานาธิบดีหญิงไต้หวันอันดับ สิบเจ็ด ค่ะ
มิเชล บาชเลต ประธานาธิบดีชิลีติดอันดับ สิบแปด นะคะ

รายงานบอกว่าเธอชนะโหวต
ที่จะลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกากับ โดนัลด์ทรัมป์

จิกายนนี้ต้องรอดูเข้มข้นแน่นอน

ใครจะได้เป็นผู้นำคนใหม่ของสหรัฐอเมริกา
แน่นอนเดี๋ยวช่วงใกล้เรามีรายงานมาให้ดูกันให้ลุ้นกัน
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ถือว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกานะ
ใช่ค่ะเพราะว่าคือผู้หญิงก็ถือเป็นผู้หญิงคนแรก
ส่วนโดนัลด์ทรัมป์แหมรู้ชื่อเสียงกันดีอยู่แล้ว